อ่าส่วนเรื่องนี้ค่ะคนที่ดูแลเด็กเล็กเล็กอยู่

อย่าละสายตาอย่าปล่อยมือจากเด็กเลยค่ะ
เฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อย่างริมถนนเพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ
โอ้โห หวัดเสียวเลยคุณนัทพงศ์โอ้โหคุณผู้ชมคงจะรู้สึกเหมือนกันนะ
ยิ่งใครดูแลเด็กเล็กอยู่เนี่ยอุ้ย ลุ้นเลยค่ะ
รถคันนั้นก็คงจะลุ้นคนที่เห็นทุกคนก็คงจะลุ้นเหมือนกันนะคะ
นี่คือคลิปที่ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขา เอามาโพสต์เอาไว้นะคะคือผู้ปกครองเนี่ยอุ้มเด็กผู้หญิงอายุประมาณสองขวบ
เราไปพูดคุยกับคุณแพรวซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้ค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เองค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดรังสิตที่ปฐุมธานี
เห็นเด็กแล้วแต่ว่าเห็นว่าผู้ปกครองเขาอุ้มอยู่
แต่จังหวะที่เธอขับรถผ่านไปได้นิดเดียวเขาก็ปล่อยตัวเด็กลงมา
ปุ๊บเด็กวิ่งเลยเนี่ยค่ะโอ้โหแล้ววิ่งเข้าหารถเลยนะคะ
อย่าว่าแต่ปล่อยมือเลยนะขนาดจับไว้เนี่ย
บางทีเด็กเด็กก็คือเด็กสะบัดไงสะบัดจะเล่นอะโอ้โห
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งไปในทิศทางไหน ครับ
นี่ดีรถเหมือนกับวิ่งอยู่ในตลาดนะคะก็ค่อยวิ่ง
ปุ๊บวิ่งเลยเนี่ยค่ะเธอก็พาน้องไปโรงพยาบาล
แล้วก็ดูแลค่ารักษาให้ค่ะ ครับ
เรารู้จักกับทางแม่เด็กเป็นการส่วนตัวด้วยพี่เขาก็เลยบอกแค่ว่าเออ
พาลูกเขาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีพรบเราก็เลยโทรให้พรบเคลียร์ให้ค่ะ
ก็เลยมาแจ้งความก็เลยไม่อยากให้ยืดเยื้อก็เลยยอมรับผิดไปค่ะ
พรบที่เขามาประกันพี่เขาประกันเขาบอกว่ารถใหญ่ยังไงเราก็ผิด
อยากให้ผู้ปกครองอะค่ะเดินข้างหลังเด็ก
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าน้องเขาอาจจะปล่อยน้องเขาลงตอนไหน
ถ้าเหตุการณ์นี้ถ้าปล่อยน้องลงผู้ปกครองเขาอาจจะคว้ามือทันค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ผู้ปกครองเขาเดินข้างหน้า
หวาดเสียวแทนจริงๆนะคะ ถ้าเกิด ว่ารถมาเร็วอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ครับ